อาการได้กลายเป็นอันนี้แล้วสามีแห่งชาติสำหรับเรา กระแสเป็นไงบ้าง อืม

ก็รู้สึกเขินอายนิดนึงครับกับฉายานี้เนาะ
แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคน

เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาช่วยเรามากในการ

ตัวนี้ ตกใจกับกระแสที่เข้ามาไหมฮะกัน

นิดนึงอะครับเพราะกันก็กันก็ไม่ได้ หวังว่ามันจะออกมาแล้วมันจะต้องตูมตามขนาดนี้อะไรเงี้ย
เพราะว่าเขากลัวว่าถ้ามันออกไปแล้วผลตอบรับของคนใหม่มันไม่ดีเท่าคนเก่าเนี่ย
มันก็จะไม่ดีถูกต้องไหมฮะซึ่งเขาก็เลยกันว่ามันมันมันดีตรงที่ว่า
ก็มีมาเรื่อยอะครับ
อย่างเช่นพี่เพชรเนี่ยกันรู้จักมาก่อนแล้ว
ก็เลยทำงานกับพี่เพชรง่ายมากแล้วเราก็จะไม่มีความเขินกันในตอนที่เราทำงานเท่าไหร่
แต่พี่ปิงปองก็คือพี่ปิงปองนะฮะ พี่ปิงปองคือปิงปอง
ส่วนพี่เต๋อใช่ทุกคนทำงานเก่งแล้วทุกคนแบบ
พอจะเข้าบทมันไม่ต้องมานั่งรอ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อย action
เขาเป็นมาแล้วแล้วเขาพร้อมที่จะทำงานเราก็เลยพร้อมที่จะทำงานเหมือนกัน
มันดีมาก ปรึกษาพี่บี้มาเพราะพี่บี้เขาก็ผู้ชายต้องแบบ

แต่ว่าสำหรับกันมันเป็นผู้ชายอยู่แล้ว
คือในตัวละครมันไม่ได้ดูเหมือนกับว่าเป็นตุ๊ดหรือว่าเป็นเกย์อะไรอย่างนี้
เราว่ามันไม่มีแบ่งนะฮะสำหรับกันมันคือผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบคนนี้
ซึ่งคนนี้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเชื่อได้ว่าคนนี้คือผู้หญิง
แล้ว take care เขาให้เหมือนผู้หญิงมันก็มันก็ง่าย
ในบทมันต้องห้ามหลุดครับแต่ที่จริงมันก็มีบ้างครับ
เพราะว่าบางทีเขาก็จะมีนอกบทกันบ้างแล้วบางทีมันก็มีบ้าง
เช่นมาดามมดที่เพิ่งออกไป episode ที่ห้าก็ ก็ก็ก็มีบ้างครับ
เพราะบางทีแบบเดาไม่ถูกว่าพี่บรรดามดจะเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่วันนะบางวันมันเล่นมันก็เราอินกับคาแรคเตอร์มาก
เราก็จะไม่หลุดขำบางวันก็มีบ้าง
ยังดูอยู่ครับช่วงนี้ยังไม่ได้รับอะไร
มีมาเรื่อยครับแต่ว่ากันก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ละเอียด
กันก็เลยขอเวลานั่งอ่านนั่งศึกษาอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็มีมาเรื่อยเหมือนกันแต่ว่ากันก็ดูเหมือนกัน
เพราะว่าการรู้สึกว่าบางทีแล้วเราก็ยังไม่ชินกับการทำตรงนี้เรา
เราไม่ถนัดเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่อยากเริ่ม
กันว่าเลยรู้สึกว่าทำทีละอย่างดีกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยโฟกัสไปที่งานอย่างอื่นมากกว่า

ไม่พลาดนะ ก็มีมาเรื่อยถ้าไหนที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรา
แต่น้อยลงเพราะว่าเรามาทำเบื้องหน้าเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็ต้องขอโทษเพื่อนแล้วก็ญาติญาติด้วย
เพื่อนเพื่อนไม่น้อยใจครับเพื่อนถามว่าหายไปไหนฮะ
หนุ่มหล่อหนุ่มฮอตขนาดนี้สาวๆมีบ้างไหมฮะ ก็

อะไรเงี้ย มีแซวเราไหมเวลาเรา

พร้อมเปิดตัวเมื่อไหร่คะ

มันเป็นเหมือนมันเป็นโลกของเขาอะ

มันทำให้ชีวิตของเขามัน

มันยากที่จะให้เขามารู้สึกอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่กลัวกระแสเรา drop ใช่ไหม

จะต้องมานั่งให้คนจับตามองมากกว่าแค่นั้นเอง

อาจจะยากไปสลับกันนิดนึง

มันมีบางส่วนครับการแต่งตัวแบบนั้น

เป็นเหมือนนักดนตรีขนาดนั้นในชีวิตประจำวันของเรานั้น

อันนั้นมันจะมีความแบบใหญ่มีสร้อยมีอะไรอย่างงี้นิดนึงใช่
มันมีบางวันครับที่ผมก็ต้องเป็นตามบทละคร
ใช่เรารู้สึกว่ามันก็ปรับตาม
ถ้าไม่ใช่ชีวิตประจำวันเราจริงนะแล้วถ้าในสวมบทละคร
เราก็จะเปลี่ยนไปตามลุคที่เขาให้โจทย์มาหรือคาแรคเตอร์นั้นได้มากกว่า
สบายมากครับผมกางเกงยีนเสื้อยืดหนึ่งตัวผมอยู่ครับ

มันก็มันก็มันผมว่ามันก็แต่งตัวธรรมดานะมันก็แต่งตัวเหมือนแบบ
รองเท้าคู่หนึ่งที่ใส่แล้วสบายแล้วเดินได้นานๆผมว่าสำหรับผมเนี่ยมันทำให้แบบ
ชีวิตง่ายขึ้นและสบายขึ้น
ไม่คิดนะครับ ไม่ไม่ใช่ทางนะ
ชอบพี่จังอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าบางทีเราไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนที่มันดี
หรือตรงไหนที่มันน่าแบบน่าชอบ
อบขนาดนั้นนะอืม ก็คงด้วย
แต่ว่าแต่ละบทที่เราเล่นเราก็พยายามจะเล่นไม่ให้ซ้ำกัน
เพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนตามคาแรคเตอร์ที่เราเล่น

เราเล่นเป็นนักดนตรีที่เล่นดนตรีกลางคืนเราก็ต้องทำแบบนั้น

ผมเล่นเป็นทหารผมก็ตัดผมสั้นเป็นทหารได้

แล้วทีนี้ถ้าคนตัดตามอีกอะ ก็ดีเลย โอ้

ฮะ ตอนนี้ผลงานเรา มี
มาเรื่อยๆครับ ก็รอให้เราติดตาม

ไม่ได้มีครับผมเป็นฟรีแลนซ์ครับ
มีครับแต่ว่ากันก็ค่อนข้าง
ณตอนนี้นะตอนนี้จังหวะปัจจุบันเนี่ย
รู้สึกว่าการแฮปปี้กับการที่รับงานเองแล้วก็เลือกเอง

ก็คือการรู้สึกว่าพอรับเองแล้วเราได้ดูมันจริง
แล้วมันได้ใช้เวลาศึกษาว่าเราอยากให้มันออกมาเป็นยังไง

คืออันนี้ยังไม่รู้เลยครับ ใช่
ใช่อันนี้เราว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ว่ามันน่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้ครับ

ต่อให้พอรู้สึกว่าเราอยากรับเอง
ในสมัยการจัดการของพวกเรา
เพื่อนที่อยากเห็นมันคือ